ท่านผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์ที่มีเด็กนักเรียนเนี่ย
เลิกเรียนแล้วถูกไฟดูดที่ถนนหน้าโรงเรียน
เพราะว่าน้ำท่วมที่อุดรธานี เห็นไหมฮะ
คือนิ่งไปแล้วเนี่ยมันไฟรั่วมาจากเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนนะนะ
คนก็ตะโกนให้ช่วยกันนี่ฮะ อืม
ชายหนุ่มคนนี้ ไปช่วยดึงน้องขึ้นมา สีม่วงนะ นี่

คนถ่ายคลิปก็พยายามตะโกนช่วยตะโกนบอกแนะนำต่าง

น้องที่ใส่เสื้อกันฝนสีม่วงชื่อน้องบาส อืม ใช่
สุดท้ายก็ช่วยดึงน้องที่ถูกไฟดูดนอนอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ
ขึ้นมาได้ โอ้นี่ก็คือพาน้องขึ้นจากน้ำไปที่แห้งใช่ไหม
ใช่คนก็พยายามตะโกนบอกให้พาขึ้นไปข้างบนก่อน
พาขึ้นไปข้างบนก่อน ใช่ฮะ น้องก็ล้มเหมือนกันนั่นน่ะ
แล้วรถกู้ชีพกู้ภัยก็มารับเด็กไปส่งโรงพยาบาล ค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าหนุ่มพลเมืองดีคนนี้ก็ถูกไฟดูดนะเห็นไหม
ที่เขาหมดแรงนี่เพราะโดนไฟดูดเหมือนกันเหรอคะ อุ้ยนี่เห็นไหมเขานี่
เขาบอกเขาก็นอนล้มไปเลยเขาบอกเขาเบลอไปเลยตอนนั้นอะ โอ้โห
เขาถูกไฟดูดเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เราได้เจอเขาแล้วนะครับ
ฮีโร่พลเมืองดีคนนี้เขาชื่อบาสนะชื่อเล่นนะฮะชื่อจริง
ชื่อนายอัธชัยอาจอุดมอายุสิบเก้าปีนี่คือภาพของน้องเขา
ค่ะเป็นนักศึกษานะอืมอ่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ
แต่เราได้สอบถามแล้วน้องอยู่ปวสสองแผนกคอมพิวเตอร์
วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีผู้สื่อข่าวของเราโทรไปคุยด้วย
หลังจากทราบว่าน้องก็ถูกไฟดูดแล้วนี่ต้องไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
บาสบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคือวันนี้เนี่ย
เขาไม่มีตารางเรียนเขาเรียนปวสสอง เทคนิคอุดรธานี
ตอนที่กลับจากการไปส่งของเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนัก
วันนี้ที่อุดรธานี ไปเจอเหตุการณ์แรกก่อน
มีเด็กปฐมถูกไฟช็อตอย่างนี้เลย ค่ะ
อยู่ริมถนนเนี่ยน้ำท่วมแล้วไฟมันรั่วมาจากเสาไฟฟ้า

บาสก็ขี่รถผ่านมามาถึงตรงนี้ฮะ
เกิดเหตุตรงนี้โรงเรียนสตรีราชินูทิศ
ถนนศรีชมชื่นในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เจอเด็กคนนี้ถูกไฟดูดอยู่ เนี่ย แล้วมีคนกำลังแบบ
จะเอายังไงกันดีจะเอายังไงกันดีเขาก็ตัดสินใจ
ลงไปช่วยเลยฮะโดยบอกเพื่อนน้องบอกพี่ขอร่มหน่อย
กะว่าจะเอามาดึงน้องที่ถูกไฟดูดเนี่ยขึ้น มา ค่ะอา
พอเอาไปเกี่ยวตัวน้องเนี่ยนะร่มมันพังอีก เอ้า
ดึงไม่ได้ มีน้องนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งโยนผ้ามาให้
บาสก็เลยเอาผ้าเนี่ยไปเกี่ยวตัวน้องเป็นน้องนักเรียนผู้ชายนะฮะ
ขึ้นมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้ซึ่งบาสบอกว่าตัวเขาก็ถูกไฟช็อตนะ
คือตอนนั้นเขารู้ตัวว่าเขาโดนด้วย คือมันแบบมึนไปเลยใช่ไหมคะ?
ขาสองข้างนี้ชาก่อนเลย แต่ก็ยังฝืนดึงเด็กออกมา โอ้โห
เขาก็ถูกไฟดูดเหมือนกันเขาก็ดึงออกมาสุดกำลัง
จนมาถึงตรงจุดนั้นนะเขาบอกเขาเบลอแล้วเบลอมึนหัวไปหมด
แทบจะแบบแทบจะหมดสติแต่ว่ายังรู้เรื่องอยู่
แล้วก็มีรถกู้ชีพกู้ภัยมาถึง ก็พาไปส่งโรงพยาบาล อืม
นี่ฮะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
บาสบอกว่าได้ทราบข่าวแล้วที่ทุกคนชื่นชมมาว่าเขาเป็นฮีโร่พลเมืองดีเนี่ย
แต่ความจริงแล้วเขาบอกว่าเขาก็ทำไปเพราะว่าต้องการช่วยเหลือน้องที่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมที่ถูกไฟดูด
ไม่ได้ว่าคิดว่าจะเป็นฮีโร่ฮีโร่อะไร นับถือใจเลยนะ
แต่บาสพี่บอกเลยว่าน้องน้องคือฮีโร่ ใช่เพราะว่าตัวเองก็โดนไฟดูดแต่ก็ไม่ได้ล้มเลิกที่จะพยายามช่วยน้องคนนั้นน่ะ
ท่านผู้ว่าอุดรทราบเรื่องแล้วนะฮะแล้วบอกว่ามีเด็กถูกไฟดูดเยอะเลยตามเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนเนี่ย ค่ะ